ดูเรื่องของพิษโควิดที่เล่นงานคนที่ต้องหาเลี้ยงครอบครัวกันหน่อย
อาชีพคนขับรถแท็กซี่ถือว่าได้รับความเดือดร้อนโดยตรงนะ

กลัวไปหมดเลยว่าในรถแท็กซี่มันจะมีเชื้อโควิดติดอยู่
นี่แหละค่ะหลายคนบอกว่าวันหนึ่งบางคนได้ไม่ถึงร้อยเลยเนี่ยนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นโชเฟอร์คนขับรถแท็กซี่เนี่ยนะคะ
อายุสามสิบแปดปีค่ะเจอพิษโควิดเล่นงานเข้าไปนะคะ
เงินกินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงและตอนนี้ซ้ำหนักค่ะ
ค้างค่าเช่าบ้านสามเดือนก็เลยไปก่อเหตุแบบนี้
นั่งเหม่อลอยอยู่ที่สะพานพุทธตั้งแต่แปดโมงเช้าค่ะ
เหม่อลอยไม่ยอมพูดอะไรด้วยนะ
ชาวบ้านเขาเห็นเขาก็เป็นห่วงว่าเหม่อลอยแบบนี้
มันเดาทางไม่ออกว่าจะกระโดดลงไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อไหร่
เจ้าหน้าที่ค่ะพยายามเข้าไปเกลี้ยกล่อมตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ

ไปนั่งอยู่บนสะพานพุทธราวเหล็กสะพานพุทธตั้งแต่แปดโมงเช้าของเมื่อวานนี้
เหม่อลอยและหันหน้าออกไปที่แม่น้ำเจ้าพระยานะ
ไม่มีท่าทีจะกระโดดลงมา
ชาวบ้านเขาก็เป็นห่วงนี่แหละนะคะ

บางส่วนก็นั่งเรือเข้าไปเจรจาแต่ไม่มีการตอบโต้ใดนะคะ
เจ้าหน้าที่พยายามพูดคุยเนี่ยลงไปข้างล่างด้วยเอาทรโขงไปพูดคุยกับเขา
เขาไม่ตอบโต้ค่ะเขาไม่พูดอะไรเลยท่าทีนั่งเหมือนลอยอยู่ตลอดแบบนี้
ตำรวจก็เลยเปลี่ยนแผนประสานขอรถกระเช้า
พอรถกระเช้ามาถึงค่ะเนี่ยค่ะพันธุ์ตำรวจโทศักดิ์ชัย
ไกรวีระเดชาชัยรองผู้กำกับการสอนอปากคลองศาล
คุณผู้ชมจะเห็นนะภาพแรกยังมีแสงพระอาทิตย์อยู่เลย
แต่ช่วงที่กระเช้ามาถึงมืดแล้วเขานั่งอยู่แบบนี้ตั้งแต่แปดโมงเช้า
ใช้คำว่านั่งทั้งวันถูกต้องเลยค่ะ
หลังจากที่รองผู้กำกับสนปากคลองศาลค่ะมาถึงแล้วก็ขึ้นกระเช้าไปเจรจาด้วยตัวเอง
ทีนี้ใช้เวลาไม่นานค่ะห้านาทีในยอดผู้ชายคนนี้ยอมลงมาจากสะพานพุทธ
แล้วก็มีเสียงปรบมือให้กำลังใจจากประชาชนและกู้ภัยที่เฝ้ารอดูเหตุการณ์
จากนั้นตำรวจนำตัวในยอดไปพูดคุยต่อนะคะที่โรงพักฟังเสียงผู้กำกับเล่าในช่วงที่ขึ้นไปเจรจาหน่อยค่ะ ไปทำการพูดคุยก็ถามชื่อถามอะไรเพื่อสร้างความคุ้นเคยกันก่อน
ครับก็เขาบอกเขาหิวน้ำคอแห้งก็เลยยื่นน้ำให้ครับผมนะครับหลังจาก
ถามว่าเขามีปัญหาอะไรครับก็ได้รับคำตอบมาว่ามี
ก็เลยหารายได้ที่มาช่วยช่วยเสริมกันไม่ได้

เล่าว่าปัญหาของนายยอดมาจากผลกระทบโควิด

ก็ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาแล้วก็ค้างค่าเช่าบ้านอีกสามเดือน
เมียเป็นแม่ค้าขายของในตลาดตอนนี้ตลาดก็ปิดนะ

ลูกก็มีตั้งสองคนที่ต้องเลี้ยงดูสามขวบกับอีกสิบสองปีเนี่ยนะคะ
เครียดก็เลยก่อเหตุมานั่งอยู่ที่สะพานพุทธ
เบื้องต้นรองผู้กำกับแนะนำค่ะ
ให้ไปเจรจาผ่อนผันหนี้สินก่อนโดยจะช่วยพูดกับเจ้าหนี้ให้

และแนะนำให้นายยอดกับเมียลองหาอาชีพอื่นทำก่อนชั่วคราวในช่วงเวลานี้
จากนั้นก็ลงบันทึกประจำวันไว้ประสานญาติให้มารับตัว
กลับที่พักนี่แหละเป็นความเครียดของคนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ